คอรมอชุดใหม่จะสัญจรออกไป

นายกรัฐมนตรีก็นำทีมคณะคอรมอลชุดใหม่ไปเลยนะคะ

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
นะคะแรกเริ่มไปตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการ
ที่ท่าอากาศยานนานาชาติอุตภัวก่อน

เป็นสนามบินที่รองรับชาวต่างชาติ
เวลาที่จะเดินทางเข้าประเทศไทย

ที่สนามบินก่อนเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะสร้างความเชื่อมั่น
เพราะก่อนหน้านี้ระยองเนี่ยเจอไปอ่วมเหมือนกันนะคะ
จากกรณีที่ทหารอียิปต์ใช่ไหม
เข้ามาแล้วก็ติดโควิดแล้วก็ไปเดินห้างบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะ
ก็เลยอยากที่จะเข้ามาตรวจเช็คที่นี่เป็นที่แรก
ทันทีที่นายกรัฐมนตรีออกจากสนามบินค่ะ

นำพวงมาลัยดาวเรืองแล้วก็ดอกไม้รวมถึงป้ายแบบนี้ค่ะ

ชาวระยองรักนายกให้นายกสู้

ก็ขอบคุณชาวระยองที่มาให้กำลังใจนะคะ

ต้องช่วยกันไม่อย่างนั้นประเทศก็ไปไม่รอด
หลังจากที่ทักทายคนที่มาให้กำลังใจแล้วเนี่ย
นายกก็ขึ้นรถตู้หมายเลขทะเบียนกไก่ลลิงเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ระยอง
ไปเป็นประธานเปิดทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ด
ช่วงพัทยามาบตาพุธอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ
นายกยืนยันนะคะระหว่างการที่เป็นประธานเปิดทางหลวงพิเศษเนี่ย
โดยบอกว่าการทำงานของนายกรัฐมนตรี
จุดประสงค์มีอย่างเดียวคือทำเพื่อผืนแผ่นดินค่ะ
ส่วนใครจะชอบนายกหรือใครจะเกลียดนายก
ไม่เป็นไรเพราะประเทศชาติสำคัญที่สุด
นายกรัฐมนตรียังย้ำด้วยนะคะว่าอยากให้ประชาชนสามัคคีกัน
เพราะคนไทยต้องช่วยกันสร้างชาติจะให้คนอื่นมาสร้างชาติแทนไม่ได้
และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยนายกพูดเอาไว้นะบอกว่าผมอาจจะอยู่
หรืออาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้แต่มันจำเป็นต้องมีการเขียนยุทธศาสตร์ชาติเอาไว้
เพื่อเป็นการสร้างรากฐานพัฒนาประเทศอ่าหลังจากที่เป็นประธานการเปิดทางหลวงพิเศษ
หมายเลขเจ็ดแล้วเนี่ยนะคะนายกก็ร่วมกันปล่อยขบวนรถเดินทางมุ่งสู่กรุงเทพมหานคร
เป็นปฐมฤกษ์ด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทางต่อไปที่ตลาดสินค้าครบวงจร
เทศบาลบ้านเพหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าตลาดหนึ่งร้อยเสาค่ะตลาดร้อยเสาอะนะ
ไปพบปะกับชาวระยองแล้วก็ตัวแทนผู้ประกอบการการท่องเที่ยวจังหวัดระยองนะคะ
ส่วนการประชุมกลุ่มพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมภาคตะวันออกและประชุมครม.ก็จะมีขึ้นวันพรุ่งนี้ค่ะ